ที่จังหวัดกระบี่นะคะมีเหตุการณ์ก็คือชายคนหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้าน
และหายไปสองวันภรรยาพยายามติดตามตัว
แต่ว่าสุดท้ายไปพบว่าเป็นศพถูกยิงภายในมัศยิตแห่งหนึ่ง
ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะคะสำหรับประวัติผู้ที่เสียชีวิต

และเมื่อปีที่ผ่านมาถูกลอบยิงถึงสองครั้งแต่ว่ารอดมาได้ค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองกระบี่พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยกระบี่
พิทักษ์ประชาและมูลนิธิประชาสันติศุข

ก็คือภายในมัศยิตกลางตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่
พบผู้เสียชีวิตนะคะคือนายกุมภาปลอดโชคอายุสามสิบแปดปี
สภาพศพก็คือนอนตะแคง
ตำรวจไปตรวจสอบตามร่างกายนะคะมีร่องรอยถูกยิงด้วยกระสุน
ขนาด เก้า มม เข้าที่บริเวณศีรษะและลำตัวหลายนัดค่ะ
เสียชีวิตจมกองเลือดและคาดว่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสองวัน
ซึ่งใกล้กับจุดเกิดเหตุพบปลอกกระสุน สิบสาม ปลอก
และค้นในตัวผู้ตายพบโทรศัพท์มือถือพระห้อยคอสร้อยคอทองคำ
และกระเป๋าเงินของผู้เสียชีวิต
พยานในที่เกิดเหตุให้การว่า
ตั้งแต่กลางดึกวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้ยินเสียงปืนกลางดึกเลยนะคะ
หลายสิบนัดภายในมัศยิตกลาง
ตอนเช้าก็เลยเข้าไปตรวจสอบดู
แต่ว่าไม่พบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิต
พบเพียงรถจักรยานยนต์ในสภาพล้มคล้ายถูกชน
โดยจากการตรวจสอบทะเบียนรถจักรยานยนต์
พบว่าเป็นของนางสาวชะดารัฐพรมเกิดอายุสามสิบหกปี
ซึ่งแจ้งว่ารถจักรยานยนต์คันนี้ได้ให้แฟนนุ่ม
ก็คือนายกุมภานำไปใช้แล้วก็หายตัวออกจากบ้านไปประมาณสองวัน
จนถึงวันที่มาพบเป็นศพนี่แหละค่ะ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุ

และยังคงมีความโกรธแค้นผู้ตายเป็นอย่างมาก
เพราะว่าที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนถึงสิบสามปลอก

ส่วนประวัติผู้ตายไม่มีอาชีพที่แน่ชัดนะคะ
และเมื่อปีที่ผ่านมาผู้ตายถูกคนร้ายลอบยิงถึงสองครั้ง

แล้วก็เป็นครั้งแรกของปีนี้ค่ะ